มาดูพี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างใจพี่หล่อก่อน
เมื่อกี้ช่วยคนใช่ไหมคราวนี้พี่เขาช่วยหมา

แล้วมันขึ้นเองไม่ได้ครับคุณผู้ชมฮะ โอ้โห อ๋อ

คือพี่วินกับตำรวจเขาช่วยกันสองคน
อ่านี่นี่ นะครับ นี่นี่
เพจจอสอร้อยเรดิโอนะครับ
โพสต์บอกว่าเนี่ยมีสุนัขพันธ์ไทยตัวหนึ่ง
มันตกไปในคลองสาธรณ์แถวซอยสาธรณ์หนึ่ง
เขตถนนสาธรณ์ใต้กรุงเทพมหานคร

มันก็ตะเกียกตะกายว่าอยู่นั่นแหละนะฮะสุนัขอะนะ
พลเมืองดีมาแล้วพี่ประทีบเตียน่วมเป็นพี่วิน
กับสิบตำรวจตรีรัฐนันวิภูรัฐ
ถ้าเป็นสายตรวจสอนอทุ่งมหาเมฆนะครับท้องที่นั่นแหละ

ตอนแรกมันตกใจนะมันก็กลัวใช่ไหม
มันกัดครับมันกัดเข้าที่แขนของพี่วิน
แล้วก็พี่ตำรวจได้รับบาดเจ็บไปทั้งคู่เลย

ใช้หลายวิธีเอาบ่วงก็มาใช้
จนมันเริ่มหมดแรงคราวนี้นอนนิ่ง
และเลยช่วยขึ้นมันขึ้นมาได้สุดท้ายนะครับ

อันนี้คือสภาพตอนขึ้นเหรอ ขึ้นยังไงเนี่ย ใช่
เนี่ยฮะ เอาเอาเอาช้อนขึ้นมาเหรอ?
เอาอุปกรณ์เนี่ยลงไปเหมือนกับตัก
แล้วก็คล้องมันขึ้นมานี่ตอนนี้ ขึ้นมาได้แล้ว อ๋อนี่นี่นี่
ต้องเหนื่อยพอถึงจะไม่ต่อสู้เนอะ

หน่วยวินรถจักรยานยนต์ตำรวจแล้วก็ดับเพลิง

เหมือนช่วยคนที่ตกน้ำเหมือนกันต้องเข้าทางข้างหลัง
นี่ ก็เป็นเรื่องของการช่วยเหลือ
ก็ต้องบอกว่าพี่วินก็มีบทบาทสำคัญ